จังหวัดสุโขทัยชวนเที่ยวบ่อน้ำร้อนแหล่งใหม่
โดยนายสุชาติธีค้าสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัด
รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนโป่งลำปาง
บ้านโป่งลำปางหมู่สิบเจ็ดในตำบลแม่สิน

ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยมีหลายภาคส่วนร่วมพิธีเปิด
ในงานยังมีการจัดแสดงสินค้าแปรรูปทางการเกษตร
ของกลุ่มผู้ปลูกส้มตำบลแม่สินด้วย
สำหรับบ่อน้ำร้อนโป่งลำปาง
ตั้งอยู่ริมถนนสายศรีสัชนาลัยวังชิ้น
ห่างจากที่ทำการอบตแม่สิน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ถูกค้นพบโดยอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งพบว่าดินบริเวณดังกล่าวเป็นดินโป่ง

วัดอุณหภูมิได้ หกสิบ องศาเซลเซียส

จึงรวมกลุ่มกันช่วยกันปรับปรุงพื้นที่
และดูแลบ่อน้ำร้อนนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
นับว่าเป็นการส่งเสริมยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว
ของจังหวัดสุโขทัยได้เป็นอย่างดี